ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำคดีของกำนันเตี้ยได้ไหมฮ
กำนันเตี้ยกำนันหญิงที่ตะบนผาตั้งจังหวัดหนองคาย
นะภาพจากกล้องวงจรปิดในเหตุการณ์วันนั้นนะครับอ่าที่มีคนร้ายขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็ทำทีเป็นถามทงถามทางจากร้านแถวนั้นร้านหนึ่ง
เขาขายพวกขนมขนม ใช่คล้ายกับขายของชำอะไร
ใสอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มาถึงบ้านของกำนันเตี้ยที่เปิดเป็นร้านขายของชำด้วย
หมวกกันน็อกเข้าไปในร้านทำทีเป็นเหมือนจะซื้อของอืม
กำนันเตี้ยหันหลังไปเนี่ยบุกเข้าไปแล้วยิงเขาเสียชีวิตค่ะ
ทีแรกก็ไล่สืบสวนสอบสวนกันอยู่นานว่าใครใครถึงอุกอาจ
มายิงกำนันเตี้ยจนเสียชีวิตคาบ้านขนาดนี้
กำนันเตี้ยเป็นกำนันหญิงนักพัฒนาคนในพื้นที่รักทุกคน ถูกต้องนะฮะ
เรื่องอื่นก็ไม่มีญาติพี่น้องบอกทะเลาะเบาะแว้งเรื่องอะไรต่างไม่มี
นอกจากเรื่องการไปช่วยเหลือชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องที่ดิน
สุดท้ายแล้วเป็นเรื่องที่ดินจริงจริงใช่ค่ะนะฮะ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นมือปืนที่ได้รับการจ้างวานมานะครับ
เพราะว่าผู้จ้างวานมีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องที่ดินสอปกร
ที่กำนันเตี้ยเขาเข้าไปดูแลให้กับชาวบ้าน นะครับ ค่ะ
ตอนนี้ผู้ต้องหาจับได้หมดแล้วนะครับทั้งมือปืนที่ก่อเหตุ
ผู้จ้างวานจับได้หมดแล้วนะครับหนึ่งในนั้นนะครับ
ที่จับได้คือนายสำริทสังสิงหรือว่าเสียช้าง เสียช้างเป็นผู้ต้องหา
ที่เป็นผู้จ้างหวานนะฮะปมก็คือขัดแย้งเรื่องที่ดินสอปกร
กำนันเตี้ยเข้าไปดูแลเรื่องนี้ แต่เมื่อคืนมันมีเหตุซ้อนเหตุขึ้นมาอีกครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุนั้นก็คือหลานชายกำนันเตี้ย
ไปยิงลูกชายของเสียช้างเสียชีวิตนี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ที่สาราประชาคมบ้านดงต้องในพื้นที่หมู่หกตะบนผาตั้ง
อำเภอสังคม ที่จังหวัดหนองคายนะฮะตำรวจสพสังคมเมื่อคืนได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตก็ไปตรวจสอบผู้ตายชื่อว่านายสุภาชัยสังสิง
อายุสามสิบเก้าปี นามสกุลเดียวกับผู้ต้องหาที่จ้างวานฆ่ากำนันเตี้ยเลยนะฮะ
ผู้ต้องหาคนนั้นชื่อสำริทสังสิงส่วนผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
ชื่อสุประชัยสังสิงอายุสามสิบเก้าปี มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่แขนขวา
ที่ชายโครงขวาใต้ราวนมแล้วก็ที่แผ่นหลังนะฮะ ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
มีหัวกระสุนอีกหนึ่งหัวตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่านายสุภาชัยผู้ตาย
คือลูกชายของนายสำริทสังสิงหรือเสียช้างนี่ฮะ
เสียช้างคือผู้ต้องหาจ้างวานฆ่ากำนันเตี้ยกำนันเตี้ยคือนางกันนิกาวงศิริ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ หลังเกิดเหตุนะครับ
นายสำริทเนี่ยเพิ่งได้รับการประกันตัวมาจากศาลจังหวัดหนองคายนะ
ก็มาดูศพลูกชายนะ แต่ก็ไม่ได้พูดจาอะไร
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร นี่ฮะ ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหาจ้างวานฆ่ากำนันเตี้ย
ส่วนลูกชายที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนมือยิงคือหลานกำนันเตี้ยฮะ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสมภารนิโรธอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ตำรวจไปจับได้ที่บ้านพักนะครับแล้วก็ของกลางที่ใช้ก่อเหตุก็คือปืนเก้ามอมอ
แล้วก็กระสุนที่ยังเหลือในแมกกาซีนอีกสิบนัด นายสมภารเป็นหลานชายของกำนันเตี้ยนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วย นายสมภารรับสารภาพว่าแบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ นั่งกินเหล้าอยู่ที่สาราประชาคมกับเพื่อนบ้าน
แล้วนายสุภาชัย ที่เป็นลูกชายของเสียช้างที่จ้างวานฆ่ากำนันเตี้ยเนี่ย
ได้ขับรถมาเป็นรถกระบะขับมาจอด มาคุยกับเพื่อนบ้านอยู่สักห้านาทีนะ
คุยแถวนั้นก็ขับรถออกไป ต่อมาเพื่อนบ้านก็แยกย้ายกันกลับ
ตัวนายสมภารคนก่อเหตุบอกว่าได้เดินออกไปปัสสาวะ
แล้วก็กลับมาที่นั่งมานั่งที่ข้างสารา อีกสักครึ่งชั่วโมง
นายสุภาชัยขับรถย้อนกลับมา แล้วเดินมาหานายสมภารเลยนะฮะ
แล้วก็พูดขึ้นว่าอ่านี่มีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่มาทำงานแทนกำนันเตี้ยแล้วเนี่ย
ทวงคืนผืนป่าอีกไหม นี่พูดอย่างนี้นะครับ
มันก็เลยเกิดเรื่องทะเลาะกันขึ้น นายสมภารบอกว่าตอนนั้นได้เตือนนายสุภชัยไปแล้ว
ว่าอย่าเข้ามาใกล้เขานะ แต่นายสุประชัยไม่ฟัง
ยังพยายามเดินเข้ามาหา ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ไปหนึ่งนัด
นี่ฮะ หลังจากที่เดินมาแล้วบอกว่ามีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แล้วเนี่ย
กำนันเตี้ยก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยจะทวงคืนผืนป่าอีกไหมอืมนี่ฮะ
พอยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ไปหนึ่งนัดนายสุประชัยยังไม่หยุด
ยังเดินเข้ามาหาอีกนายสมภารบอกว่าก็เลยยิงใส่ไปสี่นัด
จนล้มลงเสียชีวิตตรงนั้น อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับ
นายสมภารเองบอกว่าหลังเกิดเหตุกำนันเตี้ยถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เขม่นกับ นายสุประชัยผู้ตายมาตลอดนะฮะ
แล้วตอนนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ฮะ อืม อ่า โอ้โห ก็เลยเป็นคู่กรณีกันนะ